เรื่องของน้ำใจที่เราเริ่มได้เห็นกันอีกแล้ว

ตู้ปันสุกมีคนมีน้ำใจเอาของกิน
แล้วก็อาหารแห้งของใช้จำเป็นไปใส่ในตู้ไว้แล้ว
แต่ทีนี้ครับคนที่มาหยิบไปล่ะคุณ
บางทีหยิบเกินความจำเป็นเกินความต้องการของตัวเอง
ถูกตั้งคำถามว่าไม่รู้หยิบไปใช้หรือหยิบไปขายนะครับ

หยิบไม่ยั้งหยิบทุกชั้นเลยนะฮะ
อันนี้เป็นลักษณะที่เรียกว่าตู้ปันสุกแต่ว่าเป็นเชลฟ์เป็นชั้น
ปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมด
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอด
แล้วก็เปิดเบาะรถนะหยิบถุงที่เขาเตรียมมา
เอาถุงออกมากางและเอาของจากชั้นปันสุก

หยิบทุกชั้นหยิบทุกอย่างจริงนะครับ
แล้วก็ยังมีการตะโกนบอกเพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ถามเพื่อนบอกว่าเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมเดี๋ยวเอาไปให้นะฮะ
แล้วก็เดินเอาน้ำไปให้เพื่อนอีกนะครับ
เรื่องนี้เพจควายหลุดถนนนำคลิปนี้มาโพสต์
พร้อมกับแคปชั่นว่าเอาไปกินหรือเอาไปขาย
ตอนแชร์กันคนในโลกโซเชียลนะคุณ
แสดงความคิดเห็นมาเยอะเลยนะครับบอกว่าโอ้โห
สงสัยเห็นกับตัวหรือเปล่าเอาไปเองหรือเปล่า
หรือบางคนมองในมุมบวกมองในแง่ดีบอกว่า
ผู้ชายคนนี้อาจจะเอาไปแจกให้คนอื่นเขาอีกทีก็ได้นะครับ
ก็ต้องดูว่าจุดประสงค์เขาจริงเป็นอย่างไรนะครับ
มีคนเสนอบอกว่าตู้ปันสุกหรือว่าชั้นปันสุกแบบนี้
ต้องมีข้อกำหนดนะว่าให้หยิบได้คนละกี่ชิ้น
เจอคนแบบนี้เข้าไปโอ้โหมาหยิบหมดนะฮะ
แค่คนเดียวมันก็จะหมดชั้นหมดเชลล์แล้วนะครับ
เรื่องของตู้ปันสุกมันเป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจนะครับ
รวมถึงเรื่องของจิตสำนึกในการที่จะหยิบไปด้วยนะฮะเพราะว่ามัน